มาดูต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
แววมาว่าอยู่วิกหมอชิดตอนนี้
ออร่ากำลังเป่งประกายเลยคุณ
เพราะว่ากำลังมีข่าวมาว่าจะได้ประกบคู่กับ
นางเอกซุปตาตัวแม่อย่างอ้ำพัชราภาค่ะ

พูดถึงความเหมาะสมอยู่เหมือนกันนะว่ารุ่นน้องรุ่นพี่
ยังไงดีแล้วไหมเองฝีมือฝีไม้ลายมือจะเทียบพี่อ้ำได้หรือเปล่านะคะ
แต่ว่างานนี้หนุ่มไม้ก็ออกตัวเหมือนกันว่ายังไม่ทราบเรื่องค่ะ
แต่เชื่อเลยนะคะว่าไม่ใช่เขาคนเดียวอย่างแน่นอน
ที่อยากจะทำงานกับพี่อ้ำนั่นเองค่ะเดี๋ยวไปฟังไม้กันหน่อยค่ะ

ชอบอดีมากๆเลย อ่าดีมากเลยจริงๆผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับ

ผมเชื่อว่าใครก็อยากเล่นครับ
ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งแล้วก็ผมกับพี่อ้ำก็รู้จักกัน ด้วยครับ

ฮอตน่าจะมีพรีเซนเตอร์ไม่มีพรีเซนเตอร์น้อยใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จ

อ่า ก็มีครับตอนนี้ก็มีคุยอยู่ มีติดต่อไหมครับ
แต่ว่าคือเราทำงานเราทำงานเราคิดคนเดียวมันก็ไม่เวิร์กไง
ก็มีผู้จัดการกับทางผู้ใหญ่ทางช่องเขาช่วยดูด้วยว่า
อะไรมันเหมาะสมกับเราหรือเปล่า
เชื่อว่าใครแสดงคู่กับพี่อ้ำแฟนก็ดูอยู่แล้วนะคะ
ถึงถ้าเป็นนุ่มไม้เองเนี่ยฝีไม้ลายมือหนุ่มไม้เองก็น่าติดตามอยู่เหมือนกัน
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะถ้าเกิดว่าได้เล่นร่วมกับพี่อ้ำจริงเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่รอติดตามเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะใครก็ตามที่เล่นกับพี่อ้ำเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนพี่อ้ำเนี่ยเป็นเจ๊ดันแบบทางอ้อมนิด
นะเพราะว่าเล่นกี่เรื่องกี่เรื่องพี่อ้ำก็ปังทุกเรื่องนะคะ
ส่งผลให้นักแสดงในเรื่องนี้ดังไปด้วยนะต้องรอติดตามนะคะ